ยังพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อ ไปเที่ยวภาคเหนือนะคุณชนะ ดี
ขึ้นเหนือกันไปเลยครับเพราะว่าเขาบอกว่าที่ภาคเหนือเนี่ยโอ้โห
อุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่อง
หนาวแล้วอะ แน่นอน หนาวสั่น
เพราะฉะนั้นไปดูบรรยากาศที่นั่นกันหน่อยนะครับ
เฮ้ย หนาวสั่นได้ก็คุ้มเพราะบรรยากาศสวยงามจ

ดอยอินถนนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ

นักท่องเที่ยวพากันไปนอนกลางเต็นท์เลยฮะ
เพื่อสัมผัสอากาศหนาวที่มองเห็นเป็นทะเลหมอกสุดฟินแบบนี้

รอพระอาทิตย์ยามเช้า
มองเห็นนี่เป็นแสงที่ตกกระทบลงมาสลับกับก้อนเมฆที่สวยงาม
ดูสิฟ้ามันเป็นหลายสีส้มครามขาว
บางคนคิดว่าอยู่ต่างประเทศนี่คือประเทศไทยนะครับ

แล้วที่ผมบอกว่าอุณหภูมิลดลงเนี่ยคือลดลงแบบสุดหกองศา
หนาวจัดเลย ตอนเช้าหกหกองศา
ไม่ต้องอาบแล้วน้ำ

คือที่บริเวณจุดชมวิวกิวแม่ปานตรงนั้นจะหนาวมาก
ขณะที่บนยอดดอยจุดที่สูงที่สุดเลยนะฮะ
ก็อยู่ที่ประมาณสักแปดองศาได้
คือเขาจะมีการวัดอุณหภูมิทุกวันนะคุณผู้ชม
อุณหภูมิก็จะแบบวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ประมาณนี้

แล้วถ้าไปที่นี่นะก่อกองไฟเบา
ช่วยคลายหนาวได้
มันช่วยคลายหนาวแล้วมันก็คงจะฟินมากจริงนะครับ
คุณผู้ชมใครที่ยังไม่รู้จะไปที่ไหน
ไปที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่อันนี้ผมแนะนำนะ
แต่จะไปกันแล้วเนี่ยศึกษาเส้นทางกันให้ดี
แล้วก็วางแผนการเดินทางกันด้วย
เพราะหน้าหนาวผมบอกเลยนะว่าเป็นช่วงเวลาที่คือหลายคนอะ
ตั้งหน้าตั้งตาที่จะไปที่นั่นในช่วงปีใหม่
ใช่ค่ะแต่ว่าบางคนอาจจะกังวลเรื่องโควิดระบาด
ดิฉันเข้าใจนะคุณผู้ชมแต่ก็เชื่อมั่นในมาตรการการดูแลของเจ้าหน้าที่
ยังไงเราก็ต้องเป็นพลเมืองที่ดีนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วย